กฎหมายประกาศห้ามนะคะว่าไม่ให้ถ่ายภาพเซลฟี่ในคูหาเพราะว่าผิดกฎหมาย
หลายคนก็หันมาถ่ายเซลฟี่กับนิ้วโป้งของตัวเองทางด้านขวานี่แหละค่ะ
ที่ปั๊มหมึกในการที่จะแสดงให้เห็นว่าไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติแล้ว
แต่ว่าเรื่องนี้มีคำเตือนออกมานะคะว่า
รอยนิ้วมือแบบนี้ที่โพสต์ลงไปในโลกโซเชียลเนี่ยถ้าเห็นชัดมาก
ก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเอาไปลอกเลียนแบบแล้วก็สร้างเป็นรอยนิ้วมือปลอมขึ้นมาได้เหมือนกันค่ะ
โลกโซเชียลต่างพากันโพสต์รูปนิ้วมือเปื้อนหมึกนะคะ
นี่ผู้ประกาศของเราทั้งนั้นเลยคุณสืบสกุลคุณใบตองรัชตะวัน
นี่คุณเขมมาสอนก็มาเหมือนกันแต่ว่าสังเกตเห็นเรามีสติ๊กเกอร์ที่ฉันเอง
มีสติ๊กเกอร์แปะเอาไว้นะคะเพราะว่าเขาพากันเตือนค่ะเพราะว่า
นายปฐมอินทรโรดมผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีบอกเลยค่ะ
ทางเทคนิคแล้วเนี่ยภาพแบบนี้มีโอกาสถูกล้วงข้อมูลหรือว่าแฮ็กเป็นไปได้นะคะ
แต่ว่าแฮคเกอร์เองเนี่ยไม่ค่อยจะเลือกใช้วิธีเหล่า
สแกนเข้าสถานที่หรือว่าสแกนบนโทรศัพท์มือถือซึ่งไม่ได้
เป็นข้อมูลที่เหล่าแฮคเกอร์ต้องการค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเหล่าแฮกเกอร์
มักจะใช้วิธีส่งลิงก์แปลกปลอมให้กรอกอีเมลข้อมูลส่วนตัว หรือว่าปล่อยไวรัสเข้าคอมพิวเตอร์
หรือว่าโทรศัพท์มือถือซึ่งวิธีนี้เนี่ย
เป็นวิธีที่แฮคเกอร์นิยมมากกว่า แต่เพื่อความปลอดภัยยังไงก็ตามนะคะ
ไม่ควรโพสต์ภาพที่เห็นรอยนิ้วมือชัดเจนชนิดที่ว่าเห็นทุกลายเส้น
ทำคอนโดทำโรงแรมอยากให้ลูกค้าได้สัมผัสความเสมือน แล้วเขาจะเลือกเชื่อด้านใดด้านหนึ่งหรือเปล่า
เช่นเดียวกันกับนายมานะตรีระยาพิวัฒน์นักวิชาการด้านสื่อนะคะก็แนะนำเหมือนกันว่า
จริงแล้วโพสต์แบบนี้โพสต์ได้แต่ไม่ควรให้เห็นรอยนิ้วมือที่ชัดเจนเกินไปค่ะ
แต่วันนี้ก็คือถ้ากันไว้ดีกว่าแก้นะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่า
คือจะถ่ายรูปมือรูปรอยนิ้วมือในการไปใช้สิทธิ์ก็ถ่ายได้เพียงแต่ว่า
เราลองปรับดูไม่ให้ถ่ายภาพชัดนักในให้เห็นรอยนิ้วมือชัดก็ได้นะฮะ
ถ้าอยากจะโพสต์รูปในในโซเชียลผมว่าจะถ่ายรูปนิ้วก็ได้
เพียงแต่ว่าเขาอาจจะถ่ายรูปนิ้วเบลอแล้วเห็นหน้าเขาชัดเจนก็ได้
หรือภาพที่พอเห็นเป็นสัญลักษณ์ได้ว่าไปใช้สิทธิ์อันนั้นก็น่าจะเพียงพอแล้ว
การค้นหาลายนิ้วมือจากภาพได้ผลลัพธ์ที่แน่นอนกว่าการค้นหาลายนิ้วมือจากการจับสิ่งของค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะเพราะว่าการล้วงข้อมูลผ่านรูปภาพลายนิ้วมือเนี่ย
ปัจจุบันเทคโนโลยีที่ใช้ยังอยู่ในขั้นตอนของการทดลองแล้วก็วิจัยในห้องทดลองต่างประเทศเท่านั้น
ซึ่งถ้าหากว่าจะนำลายนิ้วมือไปใช้ก็ต้องใช้กล้องถ่ายรูปที่มีความละเอียดสูง
แล้วก็ต้องซูมเข้าไปชัดชัดค่ะซึ่งลักษณะจากภาพที่โพสต์ในโลกออนไลน
ถือว่าความคมชัดยังไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างปลอดภัยในระดับหนึ่ง
แต่บางท่านวันที่ผมเห็นโพสต์ก็ค่อนข้างจะชัดเพราะบางทีน้ำหมึกมันทำให้ลายนิ้วมือมันชัดมากขึ้นกว่าเดิมด้วย
บางคนคือเอาถ่ายใกล้นิ้วก็จะเห็นลายชัดเจนขึ้นด้วย